อุกฉกรรจ์กันก่อน จริงๆคดีนี้ผ่านมาเกือบจะสิบวันแล้วคดีฆ่าปาดคอ สาวโรงงานที่ระยองตอนนี้ตำรวจต้อง ตั้งรางวัลนำจับครึ่งแสนฮะห้าหมื่นบาทเพื่อขยายผลตามจับกุมตัวคนร้ายให้ได้ไม่ได้เหรอยังไม่ได้เลยเบาะแสตอนนี้ผ่านมาเกือบสิบวันครับ เออ ฮะ
จังหวัดระยองโดนฆ่าปาดคอชิงทรัพย์ขโมยกระเป๋าสตางค์ขโมยมอเตอร์ไซค์ไป
เหตุเกิดเนี่ยประมาณสามทุ่มของหกกันยายนตำรวจได้ภาพนี่ได้ภาพนะ
ภาพของผู้ต้องหาใบหน้าเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
รูปประพันธ์สันฐานก็ชัดเจนเป็นผู้ชายวัยประมาณสักหลักสี่
สี่สิบเศษได้สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
แล้วดูในภาพในภาพไม่ว่าจะเป็นเสื้อไม่ว่าจะเป็นกางเกง
เฮ้ยมันเหมือนชุดปฏิบัติธรรมเลยว่ะ เหมือนมาก
และชุดนี้ฮะที่ใช้ในการก่อเหตุวันที่ก่อเหตุก็มาด้วยชุดแบบนี้
ตำรวจก็เลยได้รูปภัณฑ์สันฐานไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สามารถแกะรอย
หาตัวคนร้ายว่าหลังจากขโมยมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไปจุดไหน
จึงมีการตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ ห้าหมื่น บาทฮะ
ซึ่งคุณพีรพงศ์กาจุมปูเป็นสามีของคุณหยดน้ำ
ร้องไห้ในฝันด้วยร้องไห้ในฝันเพราะว่าเหมือนกับว่ายังไปไม่ดียังไปไม่สงบ
คุณพีรพงศ์ในฝันเขาก็คุยกันในฝันก็คุยกันบอกว่าเออไปเถอะไปให้สบายเถอะ
เขายืนยันว่าทางนี้ทางนี้คือทางตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้อย่างเต็มที่แน่นอน
ก็ส่วนตัวของคุณพีรพงศ์ก็มั่นใจนะครับว่าตำรวจไทยจะสามารถจับกลุ่มตัวคนร้าย
รายนี้ได้นะครับฆ่าปาดคอสาวโรงงานระยองครับ ค่ะ